ส่วนที่จังหวัดระยองครับร้านขายทุเรียนตั้งอยู่ริมทาง
ไม่มีใครคิดนะครับว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
มีรถพุ่งเข้ามาชนกวาดทั้งร้านทุเรียน
แล้วก็คนขายเจ็บระนาวสภาพแบบนี้

คุณผู้ชมก็เป็นเหมือนกันเห็นร้านทุเรียนข้างทาง
คุณจะไปจอดแวะจอดแวะเสร็จคุณก็ลงไปเพื่อไปเลือกทุเรียน
ใช่ครับก็มักจะเห็นร้านค้าริมทางแบบนี้
เป็นของซื้อของฝากกันใช่ไหมครับแต่ละจังหวัด
ระยองแน่นอนคนก็จะนึกถึงทุเรียน
ผลไม้ชื่อดังของภาคตะวันออก
ดูสิครับสภาพร้านเละเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนสาย สามสิบหก ขาออกเมืองระยองครับ
เป็นแผงขายทุเรียนห่างจากถนนประมาณห้าเมตร
สภาพของแผงเละเทะแบบนี้เลยครับ
คนขายกระเด็นกระดอนกันไป
มีแม่ค้าขายทุเรียนกับลูกสะพ้ายเนี่ยครับ
บาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาล
ในขณะที่ลูกค้าที่มาซื้อชายหญิงคู่หนึ่ง

พอเลือกทุเรียนได้เสร็จขยับถอยออกไป
ฝ่ายชายกำลังรอจะรับทุเรียน
รถมาชนพอดีพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเขา

แสดงความเสียใจด้วยกับนายทรงศักดิ์และครอบครัว
นายทรงศักดิ์นี่อายุ สามสิบหก เป็นลูกค้าร้านทุเรียนนะครับ
ทีนี้รถคันที่ก่อเหตุเนี่ย
ขับมาแล้วไปพุ่งชนร้านทุเรียน
สภาพเละแบบนี้แหละครับเละหมดเลยค่ะ
ชนแรงนะเนี่ยดูสภาพด้านหน้ารถสิครับ

จากการพูดคุยสอบถามเมียของผู้ตายก็คือ
ลูกค้าที่เขามาซื้อทุเรียนร้านนี้บอกว่า
ตัวเธอและก็แฟนยืนเลือกทุเรียนกันอยู่
เธอเนี่ยถอยออกมาเพราะว่าเลือกทุเรียนได้แล้ว

แต่ว่าแฟนรอจะรับทุเรียนจากร้าน

เห็นต่อหน้าต่อตาว่าแฟนเธอถูกชนจนร่าง
กระเด็นตกลงไปที่คูคลอง

สอบถามสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจาก
คนขับวูบหลับในนะ

แล้วก็เลยวูบไปชนกับร้านค้าทุเรียนริมทาง

ตอนนี้ก็มีการอายัดตัวคนขับเอาไว้นะครับ

และเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท

และขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายนะครับ
แสดงความเสียใจด้วยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แล้วก็ร้านค้าแม่ค้าลูกสะพ้ายบาดเจ็บกันระนาวเลย

เพราะว่าเราลงไปซื้อของกันข้างทาง